ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจที่สงขลาคุมตัวพ่อที่ก่อเหตุ
ฆ่าลูกชายตัวเองแล้วก็ฝังอำพลางศพเอาไว้เป็นเดือนเนี่ย
ไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานทำแผนไปแล้วนะครับ
วันนี้ภรรยาคนปัจจุบันแล้วก็ลูกชายคนเล็กนะฮะ
อายุเพิ่งสิบเอ็ดขวบได้ค่ะกอดกันร้องไห้นะฮะ
ตอนที่เห็นสภาพพ่อของตัวเองนะครับ
นี่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับตำรวจสพนามหม่อม
จังหวัดสงขลาคุมตัวนายอรุณปลอดแก่นทองอายุสี่สิบเอ็ดปี
นี่ฮะนำตัวไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดสงขลา
พร้อมกับคัดค้างการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับ
เนื่องจากก่อคดีอุกชะกันเหลือเกินนะฮะถูกแจ้งสองข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพนะฮะ
คือนายอรุณเนี่ยก่อเหตุฆ่าลูกชายตัวเองนะครับ
เนื่องมาจากเรื่องความสัมพันธ์ ที่ไปมีความสัมพันธ์กับลูกสะพ้ายเมียของลูกชาย
พอลูกชายจับได้ ฆ่าเขาตายเลยแล้วก็ฝังดินเอาไว้นะฮะฝังศพเอาไว้ เนี่ย
ระหว่างนำตัวไปขึ้นรถเพื่อไปฝากขังที่ศาล
ภรรยาคนปัจจุบันแล้วก็ลูกชายอายุสิบเอ็ดปีเนี่ย ก็มาสวมกอดร้องไห้แล้วฮะ
พนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัวนะครับ
ถ้าญาติจะไปยื่นประกันตัวในชั้นศาลคดีนี้ต้องใช้หลักทรัพย์เป็นวงเงินเจ็ดแสนบาทนะฮะ
ซึ่งวันนี้ญาติยื่นขอประกันตัวไม่ทันนะครับ
วันนี้ พนักงานสอบสวนยังได้เชิญตัวภรรยาของนายชาญชัยผู้เสียชีวิต
นายชาญชัยก็คือลูกชายของนายอรุณผู้ต้องหาเนี่ยนายชาญชัยเนี่ยอายุแค่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ
ส่วนภรรยาของเขาเนี่ยเพิ่งก็เพิ่งคลอดลูกนะ มีลูกเนี่ยอายุเพิ่งเก้าเดือนเท่านั้น
วันนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
หลังจากสอบปากคำเสร็จเนี่ยตั้งใจว่าจะเดินทางไปทำพิธีเชิญวิญญาณบนเขาจุดเกิดเหตุ
แต่วันนี้ไปไม่ทันนะครับจะไปพรุ่งนี้แทน
เพราะว่าต้องไปทำเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการยื่นเรื่องขอรับศพนายชาญชัยที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
ถ้าได้ศพมาก็จะไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งนารีที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะฮะ
คือนายอรุณเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนทำแผนก็อ้างว่า
ลูกชายเนี่ยจับได้ว่าตัวเองมีความสัมพันธ์กับลูกสะพ้าย อืม
แล้วลูกชายจะเอามีดมาแทงก่อนก็เลยหันไปแย่งมีด
นี่ภาพทำแผนเมื่อวานนะฮะแล้วก็แทงเข้าไปหลังจากนั้นก็
เอาศพลูกชายยัดใส่กระสอบฝังดินเอาไว้ ฝังไว้เป็นเดือนอะ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบเมษายนนะครับคนก็ไม่รู้ว่า
นายชาญชัยหายไปไหนนะจนฝนตกมาเยอะในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
ชาวบ้านก็มาหาของป่าก็เจอฮะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ส่วนนางวันวิสารวมรามทิพย์อายุสี่สิบปีนะครับ
เป็นแม่ของนายชาญชัยที่เสียชีวิตนะครับอันนี้เป็นแม่แท้นะ
ก็คือภรรยาเก่าของนายอรุณนะ วันนี้ก็มากับพ่อเลี้ยงนะครับ
คือนายประสิทธิ์รามทิพย์อายุห้าสิบสองบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายอรุณก่อเหตุลักษณะแบบนี้นะครับคือมายุ่งเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะ
เพราะก่อนหน้านี้นายอรุณเคยก่อเหตุ จะปล้ำหลานสาวในไส้มาแล้ว แต่ไม่สำเร็จ
แล้วก็เคยก่อเหตุ ไปปลุกปล้ำแฟนเก่าของลูกชายมาแล้วนะ

นายชาญชัยลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ย
แฟนเก่าเนี่ยเคยถูกนายอรุณพ่อแท้เนี่ยปล้ำมาแล้ว
ในบ้านเช่าที่อำเภอนาม่อมตอนนั้นเขาหนีไปเลยนะ

สุดท้ายนายชาญชัยมาได้เมีย
นายอรุณก็มาก่อเหตุกับลูกสะพ้ายอีก นี่ฮะ คือลูกสะพ้ายเองเนี่ยเขาก็กล้ำกลืนฝืนทนเพราะว่าตั้งท้องแล้วเพิ่งคลอดลูกชายอายุเก้าเดือน นะ ค่ะ
ก็จำใจอยู่เพื่อลูกอะ นะแล้วลูกก็ป่วยเป็นทารัสซีเมียด้วย นะสุดท้ายอ้าวสามีมาถูก
พ่อสามีนี่ฆ่าตาย นางวันวิสาบอกว่าตอนที่ลูกชายหายไปนายอรุณเนี่ย
ยังทำทีเป็นโทรศัพท์มาหาที่บ้านเพราะว่าเขาเลิกกันมาแล้ว
ไปมีสามีใหม่แล้วโทรมาถามว่าเออเนี่ยชาญชัยเขาไปหาหรือเปล่า
เธอก็บอกว่าลูกไม่ได้มา นายอรุณก็ทำทีเป็นพูดว่า
เดี๋ยวก็คงกลับมามั้งชอบหายไปแบบนี้เป็นประจำ
แล้วยังมาขอให้น้องชายของนายชาญชัยเนี่ย ให้มาช่วยกรีดยางที่อำเภอนาม่อม

เออคือฆ่าลูกชายนายชาญชัยไปเนี่ย
แล้วยังบอกว่าให้ส่งน้องชายมากรีดยางแทนด้วย
แต่เธอเชื่อว่าน่าจะหลอกลูกคนเล็กไปฆ่าปิดปากอีกคนหรือเปล่า
นางวันวิสาพูดด้วยความแค้นใจเลยนะครับที่บอกกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
บอกว่าไม่รู้จะหาคำบรรยายอะไรหรือจะพูดสาบแช่งอะไรกับนายอรุณดี
ตอนที่ลูกเด็กก็ไม่เคยเลี้ยงดูลูกนะ พอลูกโตมาเนี่ย ให้ลูกมาอยู่ด้วย
เพื่อมาช่วยกรีดยาง แล้วก็มาทำแบบนี้กับเมียลูก
แล้วก็มาก่อเหตุฆ่าลูก อยากให้ได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต
โดยเธอบอกว่าตอนที่ลูกชายเสียชีวิตเนี่ยเหมือนกับมีรางสังหรณ์

ส่วนภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะฮะ เธอก็บอกว่า พอพ่อสามีมาก่อเหตุกับเธอเนี่ย
เธอก็พยายามที่จะบอกว่าให้หยุดแล้วนะคืออย่ามาทำแบบนี้อีกเนี่ยให้มันจบไปนะแล้ว
จะลืมเรื่องราวนี้ซะสุดท้ายแล้วสามีมารู้เรื่องก็พยายามไปคาดคันถามก็

บอกว่าหลังจากที่สามีหายไป

สามีไปถามหาเธอกับลูกที่บ้าน
แล้วก็เดินมาดูเธอกับลูก
แต่พอหันไปมองเนี่ยไม่เห็นแล้ว
เพื่อนสามีนะก็มาเล่าให้ฟังว่า
ขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน
เห็นสามีของเธอนั่งอยู่หน้าบ้าน
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สามีเธอถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้ว
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคืนวันที่สามสิบเมษายน
สามีถูกฆ่าตายไปแล้วนะแต่เพื่อนเนี่ยบอกว่าหลังจากนู้นหลังจากวันนั้นแล้วเนี่ย
เออยังเจอนั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วเธอก็บอกว่าวันที่สามีถูกฆ่าเนี่ย
ลูกชายร้องไห้ทั้งคืนไม่ยอมหยุด

ก็เลยเชื่อว่าวันนั้นวิญญาณสามีอาจจะมาบอกก็ได้